และถ้าสังเกตดูในช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนี่ย

แถบภาคอีสานเอ้าคุณจำได้ไหมเวลาเราเล่าข่าวกันทุกปี

ใช่ทาเล็บสีแดงเอาเสื้อสีแดงมาแขวน

แล้วบอกว่าบ้านนี้ไม่มีคนเป็นลม

ช่วงหน้าร้อนของทุกปีเลยนะคะแถบภาคอีสานเนี่ย

ทำเอาชาวบ้านแต่ละคนเขาหวาดกลัวกันไปหมด
ล่าสุดมีคำตอบเรื่องนี้แล้วนะคะ
ที่ชาวบ้านจันดุมตำบลใหม่
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

แล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะเอาเสื้อสีแดงมาแขวน
เอาอะไรหลายอย่างมาแขวนตามความเชื่อ

เขาก็จะติดป้ายว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย
ใช่เพราะว่ามีผู้ชายในหมู่บ้านตายปริศนาไปสองคนแล้วค่ะ
ก็หวาดกลัวกันเลยว่าผีแม่ม่ายจะมาเอาชีวิตใครไปอีกหรือเปล่า
เรื่องนี้หมอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใหม่ออกมาชี้แจง ความเชื่อส่วน
ออกมาให้คำตอบไขข้อข้องใจแล้วก็เตือนภัยกันด้วยว่า
สองคนที่เสียชีวิตไปในหมู่บ้านจันดุมเนี่ยนะคะ
ไม่ได้เสียชีวิตจากผีแม่ม่ายนะ
แต่เขาเป็นโรคประจำตัวค่ะเขามีโรคประจำตัวแล้วก็เลยเสียชีวิต
แต่ที่หลายคนมักจะบอกว่าไม่นะสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดี
เมื่อวานยังคุยกันอยู่ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร
ที่บอกว่าไม่มีเป็นเพราะว่าไม่เคยมาตรวจ
เคยได้ยินไหมไม่ตรวจก็ไม่เจอไม่เจอก็เท่ากับไม่มี
ก็คิดว่าก็สุขภาพดีก็ไม่ได้มีโรคภัยอะไร
คือบางคนมองว่าต้องมีอาการหรือต้องป่วยก่อนถึงจะค่อยไปหาหมอ
นั่นคือหมายถึงว่าเราป่วยแต่บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการหรือมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว

ก็เหมือนคนที่ขับรถเมื่อกี้ไงก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นอะไร
ก็ปลอดภัยก็สุขภาพดีก็กินเหล้าได้ทุกวันสุดท้ายก็
นี่คือสาเหตุที่เขาบอกว่าให้หมั่นตรวจสุขภาพทุกปี
เพราะเราไม่รู้ว่าภายในร่างกายมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
เพราะฉะนั้นทางคุณหมอเขาออกมาเตือนเลยบอกว่า
ให้ไปออกกำลังกายนะมันออกกำลังกายประจำทุกวัน
รักษาสุขภาพให้แข็งแรงแล้วก็หมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีด้วย
ใครเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคหัวใจ
จะได้รู้ตัวเอาไว้แล้วก็จะได้ป้องกันตัว
ช่วงนี้อากาศร้อนมันส่งผลต่อสุขภาพโรคเหล่านี้แหละค่ะ
ที่มันอาจจะทำให้สูญเสียหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตกันได้
หลักเลยคือจะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันได้นะคะ
แต่ว่าชาวบ้านเขาบอกว่าก็ไม่รู้แหละก็ยังคิดอยู่ว่ามันมีผีแม่ม่าย
ตรวจสภาพก็ตรวจสุขภาพแต่ขอแขวนเสื้อแดงไว้ก่อน
เพื่อความสบายใจอุ่นใจอุ่นใจคือเชื่อได้เราก็ไม่ว่าหรอกนะ
เพราะเป็นความเชื่อแต่ว่าที่คุณหมอเตือนมา
อยากให้ปฏิบัติควบคู่กันแขวนเสื้อแดงแขวนอะไรแดงได้เลย
แต่ว่าอยากให้ทุกคนหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี
แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็หมั่นออกกำลังกายอยู่เสมอด้วย